คุณผู้ชมไปเอาใจช่วยเจ้าตะกรวดกันหน่อยนะฮะ
ด้วยความหิวมากด้วยความซุ่มซ่ามไปหน่อย

ร้อนไปถึงกู้ภัยต้องไปช่วยกัน

นะฮะนายสมยศสินภูลหัวหน้าทีมอาสาสมัครกู้ภัย

ได้รับแจ้งจากประชาชนบอกว่าเนี่ยไปช่วยหน่อยเถอะ
โอ้โฮ เคยเห็นแต่ปลากระป๋อง นี่ตะกรวดกระป๋องค่ะ
กรวดกระป๋องมันติดอยู่ที่กระป๋องนะฮะก็อยากให้ไปช่วยหน่อย
เขาก็ลงไปดูมันเป็นทุ่งนามร้างเนอะ
ติดอยู่กับพื้นที่ตลาดนัดหน้าบขศกำแพงเพชร
ในพื้นที่หมู่สองอำเภอนครชุม

มัดมือมัดมัดขาสี่ข้างมาแล้วกันนะฮะ
แล้วก็พยายามเอากระป๋องเนี่ยออกจากหัวมันคุณผู้ชม
คือมันเป็นกระป๋องบรรจุปลาอยู่
ว่าตะกรวดคงจะไปหาเศษอาหารทานเนอะ
แล้วหัวไปติดนะฮะก็เอาออกมาไม่ได้
จากนั้นค่อยค่อยดึงหัวตะกรวดออกมาคุณผู้ชมโอ้โห
คือบริเวณรอบคอรอบหัวมันเป็นแผล

อ่าก็แก้เชือกออกแล้วก็ปล่อยมันลงคลองปล่อย

คนก็ใจดีเห็นไหมก็ยังไปช่วยตะกรวดอยู่เลยนะฮะ
ก็ลุ้นอยู่นะว่าจะเอาหัวออกมาได้หรือเปล่า